ใช่ออกมาแล้วก็บุรีรำก็เจองานหนักอยู่เหมือนกันนะ
สำหรับตัวแทนของประเทศไทยค่ะ
ซึ่งการจับฉลากนะคะบุรีรัมย์ก็อยู่ในกลุ่ม จี ค่ะพี่เจ
ดีกรีแชมป์ชัยนิสซุปเปอร์ลีกปีล่าสุด
ชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันหก เป็นกุนซืออยู่ในตอนนี้

ตามโคต้าก็ยังต้องรอบทสรุปของการแข่งขันฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่นก่อน
ก็จะได้สิทธิ์เข้ามาแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่ม

ระหว่างทีมเมืองทองยูเนเต็ดรองแชมป์ไทยลีกของเรานี่แหละ
หรือกับทีมยาโฮดารุนตัสซิมทีมแชมป์ลีกมาเลเซียค่ะ

ถ้าเกิดว่าจากหน้าจอนะครับ

ซึ่งก็ต้องเจอกับเมืองทองหรือว่ายาโฮ
ส่วนทีมไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็เดินทางจากดอนเมืองไปที่บุรีรำ
ธันวาคมนี้ครับจักริจเวทพิรมครับ
ก็เดินทางมาสมทบกับทีมแล้วจากญี่ปุ่น
ไอซ์ก็บอกนะครับว่าร่างกายสมบูรณ์เต็มร้อย

ซึ่งเขาจะนำแท็กติกและประสบการณ์จากญี่ปุ่น
มาช่วยทีมไทยทำผลงานให้ดีที่สุด
หากเป็นไปได้ก็อยากจะคว้าแชมป์ส่วนญี่ปุ่น
คู่แข่งเกมแรกเป็นทีมที่น่ากลัว
เพราะว่ามีการวางรากฐานตั้งแต่เยาวชน
แล้วก็มีแนวทางการเล่นที่ไม่ต่างจากชุดใหญ่ครับ

กันมาตั้งแต่เด็กเล่นบอลกันฝึกเหมือนแบบฝึกฝนมาตั้งแต่กันเด็กแบบเล่นบอลเท้าต่อเท้าแล้วเล่นบอลเข้าเพจได้เร็วอย่างเงี้ยครับมันมันมันฝึกมาตั้งแต่เด็กกันแล้วครับ

ประมาณนี้ครับ จักริดก็เพิ่งยิงประตูได้ในการแข่งขันฟุตบอลเจทรีของญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ดูโปรแกรมการแข่งขันค่ะทีมชาติไทยชุดยูยี่สิบสามก็อยู่ในกลุ่ม เอ นะคะ
เริ่มแข่งขันวันที่เก้าธันวาคมยี่สิบนาฬิกาไทยเจอกับญี่ปุ่นค่ะแล้วก็สิบสามธันวาคมนะคะ
เวลาเดิมยี่สิบนาฬิกาไทยก็จะเจอกับเกาหลีเหนือและในวันที่สิบห้าธันวาคมนะคะ
จะมีการแข่งขันรอบชิงอันดับที่สามและรอบชิงชนะเลิศสิบหกนาฬิกาเป็นรอบชิงอันดับที่สามนะคะ
อันดับที่สองของกลุ่ม A ก็จะเจอกับอันดับที่สองของกลุ่ม B ส่วนรอบชิงชนะเลิศ ยี่สิบ นาฬิกาอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม A และกลุ่ม B มาเจอกันค่ะ